ท่านผู้ชมครับเรื่องของชาวนาช่วงนี้ฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ
มีเหตุสลดเกิดขึ้นนะครับที่บุรีรำนะฮะเพราะว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของรถเกี่ยวข้าว นะ ค่ะ
ก็ไปเกี่ยวข้าวนะครับเมื่อวานนี้ช่วงค่ำแล้วล่ะนะครับ
สามสี่ทุ่มแล้วเตรียมเอาข้าวที่เกี่ยวอะที่อยู่ในอุ้มเนี่ย
จะเอาไปใส่ที่รถที่จอดอยู่ที่ข้างถนน นี่คือรถนะฮะ
ทีนี้ญาติเนี่ยเขาเห็นว่าเอ๊ะทำไมไปนานจังนะครับ
มืดด้วยนะฮะก็ออกมาตามหาหาไม่เจอส่องไฟฉายไปที่รถครับ
โอ้โหไปติดอยู่ตรงจุดที่เป็นเกลียวเหล็กเอาไว้เกี่ยวข้าวอะนะ
สภาพนี่คือกระโหลกเปิดคอหักนะครับแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
นี่ฮะสี่ทุ่มเมื่อคืนนะครับสภ.สตึกหลังได้รับแจ้งเหตุก็มาตรวจสอบนะครับ
มีคนเสียชีวิตในตัวรถเกี่ยวข้าวที่กลางทุ่งนาตรงข้ามปากทางเข้าบ้านโนนสมบูรณ์
ในพื้นที่ตะมนต์สแกอำเภอสตึกนะฮะ ถนนสายบ้านโคกเมืองบ้านทุ่งวังนะฮะ
ญาติญาติก็ร้องไห้กันนะครับ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับกู้ภัยก็มาช่วยนะครับ
รถเกี่ยวข้าวขนาดบรรจุสองตันนะครับ
ซึ่งจะติดสติ๊กเกอร์คำว่าศักดิ์พัฒนาเนี่ยจอดอยู่นะฮะที่ข้างทางตรงนี้นะครับ
นายสุรชัยนามสกุลภูแก้วอายุสามสิบแปดครับเป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละนะครับ
นอนอยู่ที่พื้นข้างรถเกี่ยวข้าวนะครับคือตอนนั้นชาวบ้านเขาช่วยกันเอาร่างออกมาแล้ว
หลังจากมาเจอว่าติดอยู่ในตัวเครื่องรถเกี่ยวนะครับ ก็เอาออกมาก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงนะฮะ
แต่ลักษณะก็คือแบบ กระโหลกศีรษะเปิดคอหักไปแล้ว ศีรษะนี่แตกด้วยนะครับ
หน้าผากเหนือคิ้วขวานะฮะคอหักแล้วก็มีบาดแผลเต็มเลยนะครับ
พี่สาวของนายสุรชัยที่เสียชีวิตชื่อนางมณีรัฐนะครับบอกว่าน้องชายเนี่ยเป็นช่าง
แล้วซื้อชิ้นส่วนรถเกี่ยวข้าวเนี่ยมาประกอบเองนะประกอบเมื่อสามปีก่อนเอาไว้ใช้
เมื่อวานเนี้ยตอนเกิดเหตุเนี่ยน้องชายมาเกี่ยวข้าวในที่นาของพี่สาวก็คือนางมณีรัฐ
หลังจากเกี่ยวเสร็จอุ้มสุดท้ายเขาเรียกเป็นอุ้มนะฮะ ก็จอดรถบรรทุกรอรับข้าวที่อยู่ในอุ้มรถเกี่ยว
ซึ่งมีประมาณสองตัน ทีนี้น้องเขาก็ไปดำเนินการของเขานะครับ
นางมณีรัฐพี่สาวเขาก็รออยู่ที่ตรงจุดที่นา ก็รออยู่นะครับรออยู่นานผิดปกติอะนะ
ก็เลยเอ๊ะไปไหนเนี่ยเดินมาตามที่รถรถก็ยังติดเครื่องอยู่ ค่ะ
แล้วน้องไปไหนนะ มองหายังไงก็ไม่เจอมันมืดด้วยก็เลยเรียกเพื่อนบ้านให้มาช่วยกันหา
หายังไงก็ไม่เจอจากนั้นได้กลิ่นเหม็นไหม้ของสายพานเครื่อง
ในตัวรถที่ยังติดเครื่องอยู่นี่แหละก็เลยเอาไฟฉายมาส่องดูอ้าว
น้องชายนอนแน่นิ่งอยู่ในอุ้มข้าวฮะก็เลยช่วยกันเอาเครื่องมือเนี่ยมาถอด
เอาชิ้นส่วนรถออกนะครับหลังจากดับเครื่องนะครับก็เป็นไปด้วยความยากลำบากมาก
เพราะว่าเสื้อน้องชายเนี่ยไปพันกับฟันเกี่ยว ต้องใช้มีดตัดเสื้อออกเป็นช่วง
แล้วก็เอาร่างออกมาแต่พอนำออกมาได้ก็เสียชีวิตแล้ว นี่พี่สาวเล่าให้ฟังนะครับ ค่ะ
พี่สาวคาดว่าน้องชายเนี่ยน่าจะไปดึงฟางข้าวที่ติดในมือเกี่ยว
ซึ่งมันจะหมุนตลอดเวลาของรถเกี่ยวข้าว อืม ทีเนี้ยพอจะไปดึงฟางข้าวก็อาจจะไปเกี่ยวกับเสื้ออะไรแบบเนี้ย
โอ้โหแล้วโดนดึงโดนดูดเข้าไป ค่ะ ถูกต้องแล้วก็ศีรษะเข้าไปเลย นะ
พี่สาวบอกว่าคือเธอเนี่ยอยู่ห่างจากรถเกี่ยวแค่ร้อยเมตรนะฮะ
เห็นน้องยังก้มเงยอยู่เลยนะแล้วก็เออไม่ได้เห็นอีก
แล้วก็หายไปนานก็เลยมาดูนะครับคาดว่าเสื้อหรือว่าผ้าคลุมอะ
คงไปโดนมือเกี่ยวแล้วก็ดูดดึงเข้าไปนะก็เสียชีวิต
นี่เดียวเกียร์มันย้อนนี่ส่วนเกียร์ ครับ

มันเป็นเกลียวเหล็ก เป็นเกลียวเหล็ก เกลียวเหล็ก ตัวที่มันตีเฟื่องนะเนาะ แม่น
เอามีดตัดเสื้อนี่ ค่ายสายพันธุ์
ดึงคนออกมาได้ ใช่เอากุญแจมาค่ายสายพันธุ์เฮ็ดซูแนวล่ะ อ๋อจ้อง
จังเอาคนออกมาเทียสิออกมาล่ะ มันเอาออกบ่ได้ คุณผู้ชมคะญาติได้นำศพของนายสุรชัย
ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะคะส่วนรถเกี่ยวข้าว
ก็นำเอาไปไว้ที่วัด ครับ
คือเขาก็บอกว่าอยากจะให้ไปปัดเป่าอะไรสิ่งที่ไม่ดีออกไป
จากรถก่อน ชาวบ้านก็ยังสงสัย อืม
ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันเกิดขึ้นในลักษณะไหนยังไง
ไปติดในเครื่องเกี่ยวข้าวได้ยังไง
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะคะ
นายพงพิทักษ์สมภารอายุห้าสิบ
ญาติของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
เบื้องต้นแล้วเนี่ยนะ วิเคราะห์ว่านายสุรชัย
น่าจะปีนขึ้นไปบนช่องที่มันมีตะแกรงร่อนนะคะ
เพื่อไปเก็บเศษฟางข้าวออก

ทำให้เสื้อผ้าพันคอถูกดูดเข้าไป
ถูกตะแกรงร่อนน่ะนะคะแล้วก็ถูกผ้ารัดคอ
ไม่มีใครมาช่วยไม่มีใครเห็น

ชาวบ้านในหมู่บ้านก็บอกว่าระหว่างที่จะเคลื่อนรถเกี่ยวไปวัด
ชาวบ้านบอกว่าขนลุกเลยนะคะ
เพราะมีเต่าครับตัวใหญ่มากอ่า

คือเขาก็เลยมองว่ามันเป็นไปได้หลายอย่างแหละ
คือแถวนั้นเคยเป็นป่าช้าเก่าด้วยเจ้าที่แรงด้วย
เจ้าของรถเกี่ยวอาจจะลืมขออนุญาตด้วยไหม
เขาก็มองไปในมุมความเชื่อนะคะ
ก็เชื่อเขาพูดว่าต้องเป็นเจ้าที่เจ้าทาง

เขามีเจ้ามีของนั่นนี่
แต่อาจารย์ท่านหนึ่งก็บอกว่าเหมือนกันว่า

ป่าช้าเก่าของเก่าๆประมาณแปด
ตอนนี้ก็คิดว่าคิดคงจะเป็นเจ้าที่
ทางทำไมมันถึงมาอยู่ ใต้รถใต้ลาอย่างนี้นะ

มันก็กระแทกตามหน้าตามนี่เป็นแผล
ทำให้มันรัดรัดมากรัดแรงมากทำ

ถ้าเป็นของที่มันมีคมมันก็คงจะขาด
แต่อันนี้มันก็รัดรัดจนกิ้วอะ
มันก็เลยทำให้คนเสียชีวิตกระทันหัน
ถึงผู้ที่ใช้อาชีพรถเกี่ยวทั้งหลายแหล่นะครับ
ก่อนที่จะขึ้นไปกวาดตะแกงข้าวลีบหรืออะไรต่างที่ท้ายรถ
ให้ดับเครื่องก่อนจะดีกว่า
นะครับก็เป็นอุทาหรณ์
ถึงเพื่อนนักรถเกี่ยวทั้งหลายแหละ

ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่นำมาเตือนเป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกัน
เพราะคาดว่าจังหวะที่กำลังทำอะไรอยู่ เนี่ยตรงเนี้ย
ดับเครื่องเนี่ยค่ะคาดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้
ครับก็เลยไม่รู้ว่าตอนที่ที่พี่สาวบอก
อาจจะไปดึงฟางที่ติดหรือเปล่า
แล้วปรากฏว่าก้มไปอย่างนี้ยังไม่ได้ดับเครื่องไงคะ

โอ้โหแล้ว ญาติญาติพี่สาวนี่บอกหายเงียบไปนาน
จะเอาข้าวมาขึ้นตรงนี้ปรากฏว่ามาถึงก็ถูกพันเข้าไปแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
ค่ะก็ถือว่านำมาเตือนกันก็แล้วกัน